ความคืบหน้ากรณีแก๊งทวงหนี้โหดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
และมีปรากฏเป็นภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
คือลักษณะทำรุนแรงมากเข้าไปทวงหนี้ค่ะ
แล้วก็มีการรัวหมัดใส่หน้าลูกหนี้แล้วก็บังคับด้วยนะคะ
ให้ดื่มปัสสาวะค่ะ

จะเห็นว่าตอนแรกยืนกันอยู่สองคนนะคะ
หนี้คนสวมเสื้อสีขาวส่วนเจ้าหนี้เนี่ยสวมเสื้อสีแดง
หลังจากนั้นผู้ชายอีกคนนึงค่ะเดินเข้ามา
แล้วก็เอาไม้ลักษณะเหมือนเอาไม้มาตีค่ะ

ต่อมาโซเชียลได้มีการแชร์ภาพภาพนี้นะคะ
รวมถึงภาพอาการของผู้เสียหาย
ผู้เสียหายเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีค่ะที่เป็นลูกหนี้
ถูกนายเฉลิมศักดิ์ยอดย้อยอายุสี่สิบเอ็ดปี
หนี้เงินกู้ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนนางแอนพันรยาของผู้บาดเจ็บ
ไปแจ้งความแล้วค่ะที่สพอมก๋อย
ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนว่าก่อนหน้านี้
สามีเธอไปยืมเงินของนายเฉลิมศักดิ

ตกลงกันว่าจะจ่ายดอกเบี้ยให้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
กว่าจะชำระครบต้นครบดอก

และทยอยจ่ายเงินต้นคืนเป็นรายวัน

จนตอนนี้ยอดคงค้างค่ะ

ต่อมาในวันเกิดเหตุเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
ของวันที่สิบสามพฤศจิกายน
พร้อมกับหลานชายอายุสิบหกปีค่ะ
ขับรถไปเลยไปหานายเฉลิมศักดิ์
เจ้าหนี้ที่คอกเลี้ยงวัวในตำบลเปียงยาง
พูดคุยเจรจาเรื่องหนี้ของตัวเอง

ฝากเอาทะเบียนรถไปจำนำด้วย
เมื่อไปถึงปรากฏว่าสามีถูก
เฉลิมศักดิ์ใช้ปืนจ่อที่หัว
แล้วเริ่มทำร้ายร่างกายด้วยการต่อยที่หน้า
หลังจากนั้นบังคับให้สามีดื่มปัสสาวะค่ะ

ไปเอาไม้มามาฟาดหลังอา

ได้ไลฟ์สดโชว์พักพวกด้วย

ก็บอกว่า ตัดขามันข้างหนึ่ง

ทีนี้เขาก็มาเรียกหลานที่อยู่ในรถ
ให้ลงไป ให้เอาไม้ทุบ ให้ทุบลุง

หลังจากที่ถูกทำร้ายจนสะบักสบอม
สามีก็กราบไหว้อ้อนวอนขอชีวิตและขอกลับบ้าน
เฉลิมศักดิ์ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
แต่มีข้อแม้ค่ะบอกว่าถ้าอยากกลับต้องแก้ผ้ากลับไป
อย่างไรก็ตามกรณีนี้สามีเธอเป็นผู้ถูกกระทำ
ปรากฏว่านายเฉลิมศักดิ์รีบชิงเขาแจ้งความที่สพอมก๋อยเลย

โดยอ้างว่าคืนเกิดเหตุสามีเธอพาพักพวกและพกมีด
เข้าไปข่มขู่ถึงคอกเลี้ยงวัวจนทำให้เกิดการต่อสู้

อย่างแรกเลยที่ต้องติดตามก็คืออาการค่ะอาการของผู้เสียหาย
โทรศัพท์พูดคุยกับภรรยาก็คือนางแอน
แอนบอกว่าสามีเธอมีอาการเลือดข้างในสมอง
ไม่สามารถให้การได้อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล
และล่าสุดเมื่อวานนี้เพิ่งจะตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
เชื่อว่าอาจจะมีสาเหตุมาจากการดื่มปัสสาวะของนายเฉลิมศักดิ
เพราะนับดูวันครบเวลาฟักตัวของเชื้อพอดีค่ะ

เพราะเป็นการทำร้ายที่เกินกว่าเหตุนะคะ
ขณะที่หลานชายที่ไปด้วยถูกบังคับให้ทำร้าย
มีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่นอนภาวะทั้งคืน
ส่วนเรื่องคดีพลตำรวจโทปิยะตาวิชัย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่ห้า

คือการกระทำความผิดเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้
เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดและการทำร้ายร่างกาย
ส่วนที่มีการไลฟ์ในสื่อสังคมออนไลน์
อาจจะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับนายเฉลิมศักดิ
ก็คือคนที่สวมเสื้อแดงในคลิปแล้วนะคะ
และควบคุมตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำ